มาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเวลาสองเดือนแล้วนะคะที่พี่ตัวสลันยูเนี่ยจากไปคุณผู้ชม
แต่ล่าสุดเราไปเจอพี่เปิ้ลหัทยานะคะพี่เปิ้ลก็ยอมรับจากใจเลยนะคะว่ายังคิดถึงสามีผู้ล่วงลับอยู่เสมอเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะพี่เปิ้ลนะคะก็ได้ไปบริจาคสิ่งของเครื่องใช้นะคะ
ที่สถานคุ้มครองและก็พัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิปากเกร็ดนี่เองคุณผู้ชมนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เปิดใจว่าตอนนี้แม้ชีวิตเริ่มค่อยกลับมาทำอะไรได้ตามเดิมแล้วนะคะ
แต่จิตใจอาจจะไม่เต็มร้อยจริงค่ะ
ส่วนลูกนะคะน้องหนุนกับน้องหนังก็เช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งคู่ก็มีไปกองถ่ายดูงานแทนคุณพ่อนั่นเองนะคะ
ส่วนพี่เปิ้ลเองเนี่ยบอกตรงเลยนะคะว่า
ยังไม่พร้อมไปเจอบรรยากาศแบบนั้นนะคะ

แล้วเพราะมีอะไรหลายอย่างต้องรับผิดชอบค่ะ
บางทีเจอคนเยอะๆพี่เปิ้ลก็อาจจะยัง

เพราะแบบเพราะแบบอย่างละครอะไรที่พี่ก็ตัด

บางทีละครติดต่อมาเปิดกล้องเมื่อไหร่เหรอ

มีวางไว้แล้วค่ะว่าน่าจะเป็นเดือนกุมภาน่าจะ น่าจะ

รับไปแล้วหนึ่งเรื่องก็ให้หนุนหนังไปก่อน

ก็อาจจะแบบ มีปฏิกิริยาบางอย่าง

ไปดูเฉยๆค่ะไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงมีงานละครติด
ต่อเข้ามาเหมือนกันค่ะยังยังยังน้องยังสองจิตสองใจอยู่ให้น้องตัดสินใจเอง ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้เสมอนะคะ ใช่ค่ะ สู้ๆนะคะ